เรื่องของท้องถนนก็ต้องติดตามกันหน่อยนะครับ
เพราะมันมีบางช่วงบางตอนของถนนเนี่ย

บางคนตกใจเฮ้ยอุกบาทตกลงมาเหรอ

เป็นเส้นสุวินทะวงมุ่งหน้าสู่ฉะเชิงเซา
มันกินไปเลนนึงเลยค่ะคุณ
กินไปหนึ่งเลนแล้วเส้นนี้อย่างที่ผมบอก
คนเขาใช้รถใช้ถนนกันเยอะ
นี่ครับหลุมยาวใหญ่

เส้นผ่าศูนย์กลางห้าเมตร
ใหญ่พอกับสระน้ำอะ

แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาคาดว่าถนนมันซุด
อย่างที่ผมบอกอยู่แถวเส้นสุวินทวงมุ่งหน้าสู่
จังหวัดฉะเชิงเซาช่วงใต้สะพานลอยข้ามแยก
คือตรงนั้นเขาเรียกว่ามหานครแยกลำผักชีนั่นเองนะฮะ
สาเหตุก็อย่างที่บอกไปมันอาจจะเป็นเพราะถนนมันยุบ
คือเกิดอาการซุดตัว แล้วทีนี้มันเสี่ยงไง
เสี่ยงที่จะเกิดอันตรายคือไอ้รถยนต์โอเค
ถ้าตกลงไปก็อาจจะเสียหายได้

แล้วทีนี้มันโดนบีบให้เหลือแค่เลนเดียว
แล้วดูสิครับรถติดยาวเหยียดโอ้โหแทบจะจอดรถแล้วเดินเอาดีกว่า
จะเร็วกว่าด้วยซ้ำไปอย่างนี้ต้องรีบแก้ไขด่วนเลยนะคะ